สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ

ทำไมตีปีกรอ อยากจะบินไปเที่ยว
ก่อนไปเที่ยวเชิญชวนคุณผู้ชมมาคุยกับเรากันหน่อยดีกว่า
วันนี้นะคะเชิญชวนส่งไลน์มาพูดคุยทักทายกันหน่อย
หรือว่าใครมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามก็แนะนำกันมาได้นะคะ
แต่ว่าช่วงนี้จะพาไปเที่ยวจริงแล้วคุณผู้ชม
พาหนีความวุ่นวายในเมืองกรุงกันหน่อย โอ้ดีมาก
ไปเที่ยวดูทะเลใต้ที่จังหวัดกระบี่
คุณผู้ชมค่ะเราจะพาไปชมความงดงามของท้องทะเล
ภูเขาหินปูนที่มันมีรูปร่างหน้าตาแปลกกระจายไปทั่วท้องทะเล
รวมไปถึงภาพเขียนสีโบราณบนผนังถ้ำที่มีอายุเก่าแก่มากเลย

ใช่แล้วติดตามได้กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มในช่วงของตลอดหาเรื่องค่ะ
ภูเขาหินปูนน้อยใหญ่ที่รายล้อมท้องทะเลสีเขียวมรกฏฝั่งอันดามัน
ในพื้นที่ตำบลแหลมศักดิ์อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
คืออีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ของทะเลใต้
ด้วยการรังสรรค์แต่งเติมความสวยงามโดยธรรมชาติที่มีมานานหลายพันปี

ปกคลุมภูเขาเปรียบเสมือนหมวกใบใหญ่
ที่สร้างร่มเงาและเพิ่มความสบายตาให้กับผู้คนที่พบเห็น
อีกทั้งภูเขาก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติ
ที่ป้องกันคลื่นลมทำให้น้ำทะเลที่นี่เงียบสงบ
ปราศจากลมมรสุมเป็นที่ชุกชุมของกุ้งหอยปูปลา
ที่มักจะมาหลบภัยใต้ผืนน้ำและซอกหินแห่งนี้
ตลอดเวลาที่นั่งเรือหัวโทงชมความสวยงามของทะเลแหลมศักดิ์
ก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน

การหาปลาที่ไหว้อยู่ชุกชุมในทะเลแถบนี้
และอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือการตักเคย
โดยชาวบ้านยังคงใช้วิธีแบบโบราณที่สืบทอดกันมานานกว่าร้อยปี
ด้วยการใช้ไม้ไผ่ด้ามยาวพอประมาณผูกติดกับตะข่ายทำเป็นที่ตัก
จากนั้นก็จะอาศัยประสบการณ์หาแหล่งที่อยู่อาศัยของเคย
ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ซอกหินและร่องลึกต่างของภูเขา
แต่ชาวบ้านจะจับเคยกันเฉพาะช่วงน้ำตาย นั่นก็คือวันขึ้นเจ็ดค่ำถึงสิบเอ็ดค่ำ
เพราะเป็นช่วงเวลาที่น้ำไม่ไหลเชี่ยวถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
หล่อเลี้ยงชุมชนมาอย่างยาวนาน
นั่งเรือมาอีกนิดก็จะพบกับเขาเหล็กโคน
ซึ่งเป็นเขาลักษณะเรียวยาวตั้งอยู่กลางทะเล
คล้ายกับเกาะตะปูจังหวัดพังงา
ซึ่งคำว่าเหล็กโคนเป็นภาษาใต้ที่มีความหมายว่าตะปู
นับได้ว่าจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีนักท่องเที่ยวนิยมถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก

ที่นี่มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่มีมานานกว่า สามพัน ปี
นั่นก็คือภาพเขียนสีที่ผสมยางไม้กับเลือดสัตว์อยู่บนผนังถ้ำ
คาดว่าเป็นฝีมือการเขียนของมนุษย์ถ้ำในสมัยนั้น
อีกหนึ่งสถานที่ที่จะพลาดไม่ได้ซึ่งก็อยู่ข้างกัน

สัญลักษณ์ช่องว่างรูปหัวใจทะลุอยู่ระหว่างภูเขา
ทำให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านมาจุดนี้
จะต้องไม่พลาดแวะมาถ่ายรูปสวยกันแทบทุกคน
การมาเที่ยวชุมชนแหลมศักดิ์ในครั้งนี้
นอกจากจะได้ชมความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแล้ว
สิ่งหนึ่งที่สร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือนอย่างมากนั่นก็คือ
ความเป็นตัวของตัวเองในการรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้
การต้อนรับแบบมีน้ำใจไมตรีของคนที่นี่
ทำให้นักท่องเที่ยวที่มาแล้วอยากกลับมาเยือนอีกครั้ง

วีรายงาน สวยมาก บรรยากาศชิลๆจริง

กระบี่นี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะผมก็เคยไป
แล้วก็เป็นจังหวัดที่เรียกได้ว่ายังคงอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติเอาไว้สูงมาก
แล้วก็ทะเลที่นั่นสวยงามจริง
อาหารเขาก็อร่อยแต่ว่าไม่มีกระเทียม
ที่ไม่มีกระเทียมนี่เพราะอะไรครับน้องใบตองครับ

จะบ้าแล้วไม่เกี่ยวกะบี่นะมีกระเทียม
แต่คนชอบไปแซวบอกกระบี่ไร้เทียมทาน
มีที่นั่นมีกระเทียมปะโถเอ้ย
มีก็ดิฉันไม่สั่งไง ไม่ผิดไม่ผิด

เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งไอเดียสุดยอดเลยดีกว่า
โอ้โหเขาบอกว่ามะนาวธรรมดามันปลูกตามต้นวงต้นไม้ปลูกตามพื้นเนี่ยนะ
ธรรมดาไปแล้ว มีไอเดียใหม่ดีดมะนาวให้มันสูงขึ้น ทำไมอะ

โหปลูกยังไงคุณ
หย่อนลงมาจากเครื่องบินเหรอ?
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่เขาดีดมันขึ้นไปเพื่อหนีน้ำท่วมครับ
ชาวบ้านตะบนผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ
ซึ่งก็มีพื้นที่รอยต่อติดกับตำบลบางหักอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พากันปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ครับแล้วยกสูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ตั้งไว้บนเสาปูนจำนวนกว่า ค่ะ อืม
สิบกระถางผ่านไปผ่านมาแถวนั้นตกใจนึกว่าสารภูมิ

ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่านี่เป็นไอเดียสุดแปลก
และเป็นทางเลือกของเกษตรกรที่ต้องการปลูกมะนาวในพื้นที่ราบลุ่มแอ่งกระทะ
ที่มีน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมขังในพื้นที่ทุกปี
ชาวบ้านเจอแบบนี้ทุกปีสังเกตในภาพนะครับ
บ้านยังต้องดีดขึ้นให้สูงเลยเห็นไหมมีใต้ถุนข้างล่าง

ยกขึ้นให้สูงเพราะฉะนั้นอ้าว

ภาษาอะไรแล้วมะนาวที่เราปลูกเอาไว้โดนท่วมทุกปีก็ดีดขึ้นมาให้สูงด้วยละกัน
ดีนะ
นายทิวาพรชัยสรรอายุ สามสิบเจ็ด ปีก็เล่าว่าด้วยความที่มีพื้นที่ที่ติดอยู่กับคลองโผงเพงสาขาแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็ประสบปัญหาน้ำท่วมขังมาตลอด ค่ะ
ก็ต้องปลูกมะนาวในบ่อซีเมนแล้วก็ยกขึ้นบนเสาสูงถือว่าเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำท่วมขังจนต้นมะนาวเสียหาย
แล้วก็เป็นที่มาของมะนาวลอยฟ้าอย่างที่เห็นแหละโอ้เคยเห็นแต่ผักบุ้งลอยฟ้าวันนี้ได้เจอมะนาวลอยฟ้าครับ
ไม่ต้องอย่างนี้แล้วนะ ไม่ต้องแต่ว่านี่คือเขาทำแบบที่ปลูกเนี่ยกระถางเนี่ยยกลอยขึ้นไปต่อไปอาจจะต้องปลูกบนดาดฟ้าบ้าน
มันก็ลอยฟ้าเกินไปแล้วจะขึ้นไปเก็บยังไงล่ะปะโถ
ก็ขึ้นบันไดบ้านไปดาดฟ้าก็ปลูกบนดาดฟ้า
ก็ไม่โดนน้ำท่วม น้องใบตองคุณก็ช่างคิดจริงๆนะแต่อย่าปลูกไว้สูงเกินนะ
อันนี้เป็นห่วงจริงเพราะว่าจะขึ้นไปเก็บทีเดี๋ยวก็ต้องปีนบันไดขึ้นไปเก็บ
ใช่แล้วบางทีนอนอยู่ปุ๊บโอ๊ย

เอาล่ะมาในช่วงนี้ไปดูนี่บ้างดีกว่าเป็นช่วงที่ผมชื่นชอบมาก
ช่วงมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์นะครับไปดูทั้งเรื่องเมล็ดพันธุ์ดีและที่สำคัญ
มาครั้งนี้แหวกแนวหน่อยพาไปร้านอาหารนะครับ
ในจังหวัดเชียงใหม่ที่เขามีแนวความคิดเก๋ครับ
เป็นการปลูกผักปลอดสารพิษเอาไว้ให้ลูกค้าได้ทาน

เป็นการเมคชัวร์เลยว่านี่คือผักที่มันปลอดสารพิษจริงนะครับ
บรรยากาศก็ร่มรื่นอาหารก็อร่อยอีกด้วย
แต่ว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไรอยู่ที่ไหนที่จังหวัดเชียงใหม่

ติดตามได้ในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์ครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเจียไตเมล็ดพันธุ์ตราเครื่องบินคุณภาพดีการันตีความงอก มหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์วันนี้นะครับ
ผมอยู่ที่ร้านอาหารสวนผัก

ปลูกเอาไว้งามมากเลยทีเดียว
เป็นผักปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพ
ลูกค้าที่มาที่นี่จะได้รับประทานผักที่ปลอดสารพิษด้วย

บรรยากาศร้านนี้สวยงามอีกด้วยนะครับ

เขียวขจีเต็มไปหมดคุณผู้ชมครับตอน
ผมอยู่ในสวนผักแล้วของ

ท่านนี้คือเจ้าของร้านนะครับพี่อ๋อย

ในยุคนี้สมัยนี้เราจะต้อง
เน้นเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพ โดยเฉพาะ อืม
สลัดที่ปลอดสารพิษจริง ๆ ครับ
แล้วผักที่นำมาปลูกเนี่ยครับเมล็ดพันธุ์อะไรยังไงเนี่ย

ส่วนใหญ่แล้วผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในสวน
ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะรอบๆส่วนใหญ่มาจากบริษัทเจียไต ครับ

ผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างที่ได้มาตรฐาน

ที่ทุกคนเกษตรกรทุกคนยอมรับ
เอามาปลูกแล้วมันมีปัญหาปัญหาอะไรไหมฮะ
ปัญหานี่ก็คงแทบจะไม่มีเลย

ผลิตผลที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ผลิตผลที่ค่อนข้างที่สูงพอสมควร อ๋อ

แล้วก็ทุกคนยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่

นี้นอกจากนี้พอนำซื้อเมล็ดพันธุ์จากทางเจียไตมาแล้ว

ก็ ส่วน ส่วนส่วนหนึ่งบางทีบางทีเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้ามา ช่วยแนะนำส่งเสริมเพิ่ม เติมไหมฮะครับ
ไม่ว่าจะการปลูกการทำโน่นทำนี่ที่ในสิ่งที่เรายังยังขาดหายไป
ครับ หลักๆในเชียงใหม่เราไปซื้อหาเมล็ดพันธุ์มาจากร้านอะไรเอ่ย อ่า
ที่เราได้มานี่ส่วนใหญ่เราจะซื้อ
แต่ว่าที่เราเอามานี่จะมาจากขานต้า
ขาน ต้า ขาน ต้า ครับ ขานต้า ขานต้า ใช่ไหม อาขานต้าที่ตลาดบโลรส
แต่ตรงนั้นจะเป็นเมนหลักที่เราเอามาบ่อยที่สุด
เอาล่ะพี่น้องที่ เชียงใหม่ถ้ารู้ แล้วอยากจะลองมาปลูกแบบนี้ ฮะ ฮะ
ก็ไปซื้อหาที่นั่นได้ ครับ ครับใช่ที่ร้านคานต้า ที่ตลาดวโรรส
โอ้โหแต่เห็นผักที่มันงอกงามขนาดนี้แล้วครับพี่อ๋อยเห็นแล้วหิว อยากทาน พี่อ๋อย อันนั้นเลยได้
พอจะมีเมนูแนะนำไหมครับอะไรที่มันทาน ที่ร้านนี้คู่กับผักแบบนี้ถึงจะอร่อย ได้ครับได้ครับได้ได้เลยได้เลย ครับครับ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองไปทานผักสลัด ครับผมเชิญครับ ครับ ไปเลยครับพี่อ๋อยครับโอ้โห วางเรียงรายอยู่แล้วพี่อ๋อย ครับผมแหมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม

น่าจะเป็น สลัด สลัดธัญพืช
เมนูต่อไปเราจะทำซีซ่าสลัด ฮะ ซีซ่าสลัด

ช่วงนี้โอ้โหต้องขอขอบคุณพี่อ๋อยมากเลยนะครับที่
ให้เรามาทานอาหารแถมได้เรียนรู้วิธีการปลูกผัก
ปลอดสารพิษด้วยขอบคุณนะครับ รวมไปถึงแม่ครัวด้วยขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์แล้ว
ครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะพาไปที่ไหนติดตามกันได้
ส่วนช่วงนี้ขออนุญาตเก็บเคลียร์ให้หมดก่อนนะครับ

ก็ร้านนี้มีแต่ความรักไง

อย่างนี้ดู เออโตจริงนะ
ทั้งตัวเลย
อร่อยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้านะคะ
มีเรื่องราวของการสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมไปถึงของกินอร่อยก็ยังมีนะ